คอนโดใกล้รถไฟฟ้าราคาไม่เกิน สอง ล้าน มีอยู่จริง
นี่เป็นคำโฆษณาที่คิดว่าหลายๆคนคงอยากได้ยิน
เพราะใครๆก็รู้ราคาคอนโดในแนวรถไฟฟ้าสมัยนี้
โดยเฉพาะเส้นใจกลางเมือง ราคาเริ่มต้นก็ หกเจ็ด ล้านไปแล้ว
แต่ถ้าเรามีงบแค่ สอง ล้านล่ะ จะไปดูคอนโดโซนไหนดี
โซนที่น่าจะเข้าท่าก็น่าจะมี โซนนนทบุรี รถไฟฟ้าสายสีม่วง
โซนธนบุรี รถไฟฟ้าสายสีเขียวอ่อน
โซนแบริ่ง ลาซาน รถไฟฟ้าสายสีเขียว

เพราะโซนเหล่านี้คือย่านชานเมืองหรือเส้นต่อขยาย
เป็นทำเลที่มีโครงการใหม่ๆ ในระดับราคาที่คนเพิ่งเริ่มทำงานสามารถจับต้องได้
เมื่อรู้ทำเลแล้ว อีกหนึ่งคำถามสำคัญคือ
งบ สอง ล้านจะได้คอนโดใหญ่เล็กแค่ไหน
วันนี้เราเลยขอกางแปลนห้องคอนโดราคาไม่เกิน สอง ล้าน
ว่าส่วนใหญ่ที่ขายกันอยู่เนี่ยมีห้องแบบไหนบ้าง
แบบสตูดิโอ ขนาดห้องจะประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตารางเมตร
คือห้องที่ใช้พื้นที่รวมกันตั้งแต่ส่วนครัว ส่วนรับแขกไปจนถึงส่วนนอน
แบบ หนึ่ง ห้องนอน ขนาดห้องจะประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ตารางเมตร
จะแบ่งเป็นสัดส่วนกว่าระหว่างห้องครัว ห้องรับแขก แล้วก็ห้องนอน
เพื่อให้เห็นภาพจำลองขนาดการใช้ชีวิตในคอนโด
มีเฟอร์นิเจอร์หลักๆ อะไรบ้างให้ใช้กัน ห้องแบบสตูดิโอก็จะมีตู้เย็น เตาทำอาหาร ซิงค์ล้างจาน โซฟา ชั้นวางทีวี ตู้เสื้อผ้า เตียงนอน
ห้องแบบหนึ่งห้องนอนก็จะมี
ย็น เตาทำอาหาร ซิงค์ล้างจาน เครื่องซักผ้า โซฟา ชั้นวางทีวี โต๊ะกินข้าว ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง เตียงนอน โต๊ะทำงาน นี่แหละครับ
แต่อาจจะอยู่ไกลตัวเมืองไปหน่อย และก็ต้องกระชับพื้นที่ใช้สอยกันสักนิด
ใครกำลังคิดอยากซื้อคอนโด
ลองพิจารณากันดูนะครับ